มาต่อกันที่เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวกันบ้างนะคะ
อย่างแก้มบุ๋มแล้วก็ขุนชานนท
เขาบอกว่าคราวนี้สปาร์ครักกันกลางกองถ่าย
อันนี้สปาร์คจริงไม่ได้แค่แบบว่าในละครเท่านั้น

คู่จิ้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงของนางร้าย
เสียงแบ๊วแก้มบุ๋มปริยาดากับหนุ่มขุนชานนท์นี่แหละค่ะ
ทั้งคู่เข้าไปร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหนึ่ง
แล้วในซีรีส์เนี่ยเขาต้องกิ๊กกักกันด้วย
มีบทแบบถึงเนื้อถึงตัวกันเยอะเลยทีเดียว

ก็มีภาพไปไหนมาไหนด้วยการลงในไอจีอยู่เป็นระยะ

หรือว่าความรู้สึกครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
พอได้เจอแก้มบุ๋มค่ะนักข่าวก็ยิงคำถามรัวเลย
ชนิดที่เรียกได้ว่ายิงแบบเจ้าตัวเนี่ย
ถอยหลังหลังชนฝากันเลยทีเดียวนะครับ
เปิดปากค่ะว่าตอนนี้ก็ศึกษาคุยกันอยู่
แก้มบุ๋มเธอบอกต่อด้วยนะคะว่าประทับใจตรงที่คุยกันถูกคอ
และที่สำคัญหลายคนมองว่าเอ๊ะขุนเนี่ย
เป็นคัสโนว่าหรือเปล่า ค่ะคุณ
บอกเลยว่าไม่ใช่เจ้าชู้เหมือนภาพลักษณ์ที่หลายคนเข้าใจนะครับ
แต่ว่าตอนนี้สถานะยังคุยกันไปส่วนจะเปิดเป็นทางการอีก
เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปฟังแก้มบุ๋มกันแล้วกันค่ะ
คุยเป็นเพื่อนกันน่ะสนิทที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูอืม แล้วถ้าเขาจีบเราโอเคไหมคะ ก็โอเค ก็โอเคใช่ไหม จริง ๆเขาดูเป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีอะเขาเป็นคนดีที่แบบมีมุมที่คนอื่น
ไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่เราเห็นว่าไงเราเห็นแล้ว เราเราสัมผัสได้แล้วกัน โอเคโอเค น่ารัก เราเห็น แล้วเขาสเปคเราไหมครับ น่ารักไหม take care ดีไหม พี่หนูขอลากลับบ้านแล้ว เขินไปไม่เป็นนะคะด้วยความว่าเออที่แรกก็อุตส่าห์ตอบแล้วว่าคุยคุยกันอยู่พอนักข่าวยิงรัวๆตอบไม่ได้
ซะอย่างนั้นแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าแก้มบุ๋มเองก็ไม่ค่อยมีข่าวมีคราวกับ
สักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรคุณพ่อคุณแม่

เขาเนี่ยความรักอยู่ที่สองคนจริง
คบกันยังไงมีลุ้นจริงสำหรับคู่นี้นะคะ